ภาพที่คุณผู้ชมนั้นมักจะเห็นก่อนหน้านี้จากสื่อต่างๆ
เป็นภาพพระสงฆ์ออกมาชุมนุมกันที่พุทธมณฑลนะครับ
ในโครงการของการสกัดแผนล้มล้างการปกครองคณะสงฆ์ของประเทศไทย
รวมถึงภาพข่าวที่ปรากฏว่ามีภาพของพระสงฆ์ ล็อกคอของทหาร
รวมไปถึงพยายามดันรถของทหารเนี่ยนะครับ
ภาพเหล่านี้เองทำให้หลายคนนั้นก็ตั้งคำถามกับวงการสงฆ์ปัจจุบันว่า
เกิดอะไรขึ้นจะกระทบต่อความเชื่อถือศรัทธาหรือไม่
ตอนนี้หลายคนบอกว่ากลายเป็นวิกฤตศรัทธาในแวดวงของพระพุทธศาสนาไปแล้วนะคะ
และถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูตั้งแต่ในอดีตปี สองพันห้าร้อยสาม เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
พบว่าวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นต่อพระพุทธศาสนาครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ

วิกฤตศาสนาวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องที่สังคมไทยกำลังจับตามอง
เพราะมีการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มพระสงฆ์
ที่ออกมารวมตัวกันที่พุทธมณฑล
จนเกิดกระทบกระทั่งกับทหาร
เป็นปรากฏการณ์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น
ด้วยเพราะตอนนี้มีมุมมองแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
คือฝ่ายที่สนับสนุนสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือสมเด็จช่วงวัดปากน้ำขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช
กับอีกฝ่ายที่ออกมาคัดค้าน
จนกลายมาเป็นการนำมวลชน
ทั้งพระและคารวาสออกมาแสดงพลังหนุนต้าน
กล่าวถึงวิกฤตศรัทธาศาสนาไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก

สมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็เคยเกิดขึ้นแล้ว
กับการกล่าวให้ร้ายพระพิมลธรรม
พระหัวก้าวหน้าแห่งวัดมหาธาตุยุวราชลังสลิด
ที่ถูกกล่าวหาว่าเสพเมถุนทำผิดพระธรรมวินัยร้ายแรงถึงขั้นปาราชิก
ถูกดำเนินคดีทางโลก
ต้องถูกจองจำต่อสู้คดีมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยเก้า ในที่สุด
ศาลจึงยกฟ้องพ้นมนทินกลับมาของสมณเพศตามเดิม
กรณีของพระพิมลธรรมจึงเป็นกรณีสะท้อนอำนาจอยุติธรรม
ทั้งทางสงฆ์และทางโลกที่มีเรื่องการเมืองการสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
พระเนี่ยเพราะท่านดำรงชีวิตที่เป็นตัวอย่างกับเรา มีชีวิตที่เรียบง่าย ถือปัจจัยสี่เป็นหลัก นี่พอพระเริ่มไกล่เกลี่ยกับปัจจัยสี่ เริ่มสบายขึ้นอะไรขึ้น
ความเป็นอยู่ของท่านก็ใกล้เคียงกับเรามากขึ้นทุกที และตอนหลังเนี่ยเมื่อเราเปิดประเทศ นับถือฝรั่งมากขึ้นเนี่ย พวกเราหลายต่อหลายคนเนี่ยนับถือฝรั่งมาก
พระ พระตะกอนนี่ต้องไปบวชไปเรียนครับ ถึงจะเป็นคนสุข ถึงจะขอเมียเขาได้
ขอโทษครับ พระไม่อยู่ในสายตาคนส่วนใหญ่
ท่านจะต้องแข่งกับฆราวาส เมื่อหรือมีรถยนต์ได้มากๆ

ประเด็นอยู่ตรงไหนครับ ประเด็นอยู่ที่ว่า
เรารับนับถือลัทธิทุนนิยมบริโภคนิยม

เลิกกฎหมายคณะสงฆ์สองสี่แปดสี่

ก็ต้องพอใจระบบเผด็จการ
แต่เผด็จการถ้าเป็นเผด็จการโดยธรรม

แต่เผด็จการโดยอธรรม อย่างมหาเถรสมาคมเวลานี้อันตรายมาก
ที่ผ่านมาพุทธศาสนาถูกย่ำยีต่อเนื่อง

ในวงการสงฆ์หลายครั้ง

ที่มีความสัมพันธ์กับนางอ่อนประวีนา

จนถูกดำเนินคดีทั้งทางศาลโลก

เกิดเรื่องสะเทือนวงการผ้าเหลือง

ประเทศสหรัฐอเมริกา

นายหานรักษาจิตที่นำศพทารก

จนกลายเป็นข่าวโด่งดัง

เกิดเรื่องอื้อเช้ากับพระภาวนาพุทธโธ
พระดังจังหวัดนครปฐม

กลายเป็นคดีที่ถูกศาลพิพากษา
จำคุกถึงห้าสิบปี

กรณีความผิดของเนรคำ

ไปต่างประเทศเช่นกัน

กับกรณีของพระธรรมชโย

ที่ถูกกล่าวหาในหลายเรื่อง

กับการเกิดความขัดแย้ง
ในการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช

ที่ยังถกเถียงกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน